มีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์คลิปเตือนภัย
บอกว่าเจอสาวที่ถูกชายขี่รถจักรยานยนต์

พลเมืองดีคนนี้มาเห็นพอดี

ชมคลิปว่าเขาช่วยยังไงแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ

ไม่ใช่อะไรเขาบอกจะฉุดอะทำไม
มันขี่รถวนหลายรอบเลยหนูไม่กล้าเข้าบ้าน

ก่อน รู้

ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะความโชคดีของชีวิตของผู้หญิงคนนี้
ที่มีพลเมืองดีผ่านมาพบเจอกับเหตุการณ์

แล้วก็ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล

โดยผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่าถูกชายซึ่งไม่รู้จักกันมาก่อน
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็มาดักรออยู่ข้างถนน
ขณะที่ตัวเธอเองกำลังจะเดินเข้าบ้าน
ในโพสต์ยังระบุข้อความว่าเตือนภัยพิกัด
ท่าข้ามยูเทิร์นบางประกงวิลล่าเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา
เจอผู้ชายในภาพโปรดระวัง
ผู้หญิงอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวตอนค่ำตอนคืนตอนกลางคืน
โดยในคลิปหญิงสาวร้องไห้ตกใจกลัว

ในการเล่าเหตุการณ์ให้พลเมืองดีฟัง
พลเมืองดีคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่าขณะขับรถยูเทิร์น
บริเวณจุดกลับรถท่าข้ามที่อำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเซาเพื่อจะกลับบ้าน
ปรากฏว่าเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งร้องไห้

ตอนแรกตัวเขาเองก็ไม่กล้าจอดเหมือนกัน
เพราะคิดว่าหญิงสาวอาจจะทะเลาะกับแฟนมา
เห็นมีชายหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ตามมาด้วย
แต่หญิงสาวก็พยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ
ขอให้จอดรถขอให้รับเธอไปด้วย
พลเมืองดีคนนี้เห็นท่าไม่ดีแล้วนะครับ

ก็เลยตัดสินใจจอดรถและให้หญิงสาวขึ้นรถมา
หญิงสาวก็เล่าให้ฟังว่าขณะกำลังจะเดินเข้าบ้าน

เห็นผู้ชายคนดังกล่าวขี่รถจักรยานยนต์
วนไปวนมาอยู่หลายรอบ

ค่ะ แต่ชายคนนั้นยังขี่รถจักรยานยนต์

ซึ่งขณะนั้นเธอเริ่มกลัวสุดขีดแล้วนะครับ
เพราะช่วงเวลานั้นไม่มีรถผ่านมาเลย
กระทั่งเป็นวินาทีแห่งความโชคดี
ผู้หญิงคนนี้มาเจอรถของพลเมืองดี

ผู้หญิงก็เลยรีบวิ่งมาโบกขอความช่วยเหลือ

พลเมืองดีได้พาหญิงสาวไปโรงพัก

แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถเอาผิดผู้ชาย

วนไปเวียนมารอบตัวผู้หญิงนั้นได้หรือเปล่านะฮะ
เพราะมันไม่มีเหตุการณ์การทำร้าย
หรือมีการแตะต้องตัวน้องผู้หญิง

แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าตำรวจจะพิจารณาอย่างไร
แล้วก็ดูจากภาพกล้องวงจรปิดที่อื่นหรือเปล่า

เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับผู้หญิงเสียหายคนนี้นะครับ